อ้าวอย่างที่บอกวันนี้วันพระนะคะวันพระใหญ่ด้วยอาสานหบูชา
แต่ไม่น่าเชื่อฆ่ากันตายวันพระอีกแล้วค่ะ
นั่งโก๊งเหล้าอยู่ด้วยกันกะว่าเออดื่มเหล้าส่งท้ายเข้าพรรษา
เข้าพรรษาว่าจะงดเหล้าซะหน่อยสุดท้ายไม่ได้งดเหล้านะคะ
จบชีวิตเลยเพราะว่ากินเหล้าเมาทะเลาะกับเพื่อน
โดนเพื่อนฟันยับดับคาวงเล่าเลยค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ
ตำรวจสอนอดอนเมืองรับแจ้งเหตุชายถูกฟันเสียชีวิตหนึ่งราย
ที่บ้านเลขที่แปดสิบหกทับเก้าซอยวัดเวรุวนารามสามสิบหก
ถนนเวรุวนารามเขตดอนเมืองกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวหน้าบ้านพบศพนายวัญชัย
หรือหน่องอินทุวนิษฐ์วัยสามสิบเอ็ดปีอาชีพช่างก่อสร้าง
ถูกฟันที่ศีรษะต้นคอและหัวไหล่ขวา
เป็นแผลเวอะวะรวมเจ็ดแผลเสียชีวิตจมกองเลือด
สภาพความหน้าตะแคงซ้ายไม่สวมเสื้อใส่กางเกงยีนขาสั้นสีเทา
ในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจาย
สอบสวนนายอำนาจพลอยกลางวัยห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของห้องเช่า
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มสุรากับเพื่อนสามคน
จากนั้นนายหน่องผู้ตายและนายหนุ่มผู้ก่อเหตุทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาขอร่วมวงดื่มสุราด้วย
ตอนแรกก็เห็นคุยกันดีแต่พอเมาได้ที่
ได้ยินทั้งสองคนทะเลาะกันเรื่องยืมโทรศัพท์แล้วไม่คืน
จากทะเลาะกันธรรมดาบานปลายกลายเป็นวางมวยกัน
ช่วงนั้นนายหนุ่มเดินกลับไปเอามีดจากที่พักพอมาถึงก็กระหน่ำฟันผู้ตาย
จากด้านหลังจนล้มคว่ำแล้วฟันซ้ำจนตายคามือ
ก่อนที่จะหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านแล้วถูกจับกุมได้ในที่สุด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตกตะลึงให้กับนายน้อยอาจเอี่ยม
ผู้เป็นนายจ้างของผู้ตายบอกทั้งหมดตั้งใจจะดื่มสุราส่งท้าย
ก่อนเข้าพรรษาแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันปกติแล้วนายหนุ่มเป็นคนอัธยาศัยดี
สนุกสนานร่าเริงแต่พอดื่มเหล้าแล้วนิสัยจะเปลี่ยนเป็นคนละคน
จากไปของนายหน่องสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคนเป็นพ่อ
อย่างนายกิติพงศ์อินทุวนิษฐ์ที่เดินทางมารับศพลูกชายที่โรงพยาบาลภูมิพล
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา พ่อบอกว่าคิดไม่ถึงว่าวันพระใหญ่
จะต้องมาทำศพลูกชายและไม่อยากเชื่อว่านายหนุ่มจะฆ่าลูกได้
เพราะทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันพอเล่าเข้าปากกลับมีพฤติกรรมที่โหดร้าย
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุด
โหดร้ายครับเพราะว่า ดูแล้วเขาจะฟันข้างหลังหมดเลยอะ
ยังไม่ทันได้สู้เลยนะสงสัยก็แอบฟันทำนองนั้น
ครับแต่ฟันจากด้านหลัง ใช่ใช่ใช่
ก็ให้ทางตำรวจจัดการดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ถึงทำถึงขนาดนั้น ตำรวจนำตัวนายหนุ่มส่งฟ้องฝากขังที่ศาลอาญารัชดา
ภายหลังจากสอบปากคำมาทั้งคืนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุเกิดจากความมืนเมาประกอบกับปัญหาส่วนตัว
ฤทธิสุรานำพาหายนะมาให้อีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน